วันนี้ที่รอคอยที่สุดแล้วก็ได้สักทีนะคะ
แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้พลิกโผล่อะไร
ไม่ได้พลิกโผล่มีตำแหน่งเดียวที่สปอร์ตไลท์จับจ้องไปก็คือ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผากลายไปเป็น

ใช่ แต่ว่าเอ๊ะเขามีคดีนี่นะ

ความเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมขออนุญาตนิดหนึ่ง

คุณผู้ชมหลังจากนี้แปลว่าอะไร
แปลว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาจะต้องนำคณะรัฐมนตรี
ทั้งสามสิบห้าคนถวายสัตว์ปฏิญาณตน
แล้วแปลว่าอะไรต่อแปลว่าหลังจากนั้นภายในสิบห้าวัน
รัฐบาลประยุทธ์สองต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะ
หลังจากนั้นก็สามารถเดินหน้าได้อย่างเต็มสูบ
ทีนี้ อยากให้ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้อีกสักครั้งอีกสัก หน่อยนะคะ อืมครับค่ะ
ก็ชื่นมื้น แต่ว่าก่อนอื่นขอถามคุณผู้ชมก่อนได้ไหม
ได้เอาสิขอถามคุณผู้ชมหน่อย เรียกไลน์หน่อย เรียกไลน์หน่อย
ว่าเราเห็นหน้าตาคอรมอลประยุทธ์สองกันเรียบร้อยเป็นทางการไปแล้ว
โปรดก้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้งแล้วอยากจะฝากบอกอะไรถึงคอรมอชุดนี้
อยากให้เขาทำอะไรเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุด
หรืออยากฝากอะไรถึงใครเอาพิมพ์มา
แล้วอ่านดังนะไม่ให้ถึงคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานก่อนค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ออกมาแสดงความยินดีกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทั้ง สามสิบห้า คน
นายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้

มีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
จากนี้ไปขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน
เพื่อความผาสุขของประชาชน
ผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างสุดความสามารถ
โดยจะต้องเร่งขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทยในทุกมิติอย่างรวดเร็ว
แม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่มากก็ตาม
ทีนี้ย้อนกลับไปดูในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีการประกาศเผยแพร่พระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์สองจำนวน สามสิบหก คน สามสิบแปด ตำแหน่ง
โดยมีตำแหน่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมโฟกัสดีๆนะคะ แน่นอน
อันนี้นอนมาอยู่แล้วนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
กลาโหมควบสองตำแหน่ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากเดิมที่มีข่าวว่าจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวานนี้หลังจากที่โปรดเกล้า
เสร็จสิ้นแล้วก็ตำแหน่งชัวร์แล้วนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ส่วนหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลจากเดิมที่มีกระแสข่าวบอกว่าจะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็เมื่อวานนี้แน่นอนแล้วว่าท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ส่วนนายเทวัลลิปตะพันลบหัวหน้าภักดิ์ชาติพัฒนาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ทีนี้หลังจากที่ท่านดูเสร็จนะคะสกรีนคร่าวๆสปอตไลท์จับจ้องไปที่หนึ่งตำแหน่งก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า
สื่อก็ไปขุดคุยกันแหละค่ะในฐานะสื่อมวลชนแน่นอนนะคะว่าจะต้องมีการตรวจสอบ เอ่อเป็นกระจกเงาสะท้อนสังคมนะ
คือจริงก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยสื่อก็สปอตสปอตไลท์ก็ส่องไปที่เขาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีการโยกสลับตำแหน่งจากที่เดิมเนี่ยว่าเขาว่าเขาจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกลายไปเป็น รัฐมนตรีช่วยเกษตรทีนี้ก็มีการจับจ้องไปสำหรับพ่อเมืองกวานพะเยาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอืม
เมื่อวานนี้สื่อก็นำเรื่องเนี่ยไปถามอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะคะบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เคยมีมนทินนะเพราะว่าเคยถูกศาลออสเตรเลียพิพากษาให้จำคุกและตอนนั้นรัฐบาลไทยก็ทำเรื่องขอโอนตัวในสถานะนักโทษยาเสพติดทีนี้อาจารย์วิษณุตอบว่าไงตอบบอกว่ามันไม่มีผล
คุณสมบัติรัฐมนตรี ถึงจะเป็นข้อหาเดียวกัน แต่ศาลไทยไม่ได้เป็นคนตัดสิน เรารับรองเฉพาะศาลไทย แปลว่าอะไร
อาจารย์วิษณุพูดแบบนี้แปลว่าหนึ่งท่านไม่เชื่อสารฝรั่งใช่ไหมสองแปลว่าคุณสมบัติสส.
คุณสมบัติของรัฐมนตรีนับเฉพาะคดีที่ถูกสารไทยตัดสินใช่หรือไม่
ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณไปก่อคดีอาญาหรือคดีอะไรก็ตามที่สารต่างชาติตัดสิน
ไม่ถือว่าขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี เออ
เป็นบุคคลต้องคดีอาญาอะไรแบบนี้ก็ได้เหรอคะ?
นั่นสิเขาบอกว่าเขาไม่นับนับเฉพาะสารไทย
ทีนี้อาจารย์วิศนุก็มีการยกกรณีเทียบเคียงบอกว่า
สารเองเคยตัดสินในอดีตเคยมีสอสอคนหนึ่ง
ต้องคดีขนยาเสพติดเข้าไปในฮ่องกง
ครั้งนั้นก็ไม่มีผลกระทบกับการเป็นสอสอ
ไม่มีผลกระทบกับไทยก็คือเป็นแค่เรื่องของเฉพาะภาพลักษณ์

ส่วนเรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็มีการพูดคุยมีการถามเหมือนกัน
การประพฤติการทุจริตแล้วเรื่องของทางจริยธรรมล่ะท่าน
ท่านบอกว่าอันนี้มันไม่มีเกณฑ์ชี้วัดอย่างชัดเจน
ฟังเสียงอาจารย์วิศนุกันหน่อยค่ะ ในอดีตเคยมี
คำวินิจฉัยแล้วว่าไปต้องคำพิพากษาในต่างประเทศมันมีสส ขนยาเสพติดเข้าฮ่องกง ซึ่งตรงนั้นมันไม่มีผล
อะไรในส่วนของไทยแต่มันจะมากระทบเรื่อง ชื่อเสียงเกียรติยศหรือว่าอะไร หลายอย่างซึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อห้ามอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่า
เราคือสังคมแห่งการให้โอกาสค่ะคุณรสเรน

ถ้าเกิดว่าอาจารย์วิศนุยกกรณีเทียบเคียง
สารเคยตัดสินสสท่านหนึ่งขนยาเสพติดเข้าฮ่องกง
อันนี้สารเคยตัดสินแต่ทีนี้ก็มีการถามคำตอบว่า
ถ้าเกิดว่าเรื่องของจริยธรรมมาตรฐานกฎเกณฑ์ต่าง
ทำไมท่านไม่เทียบเคียงกรณีคุณนรงวงวันจำได้ไหม
อดีตหัวหน้าพักสามัคคีธรรมตอนปีสามห้า
ตอนนั้นศาลยังไม่ตัดสินเลยว่าเป็นผู้ต้องโทษคดียาเสพติด
เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยแค่นั้นนะคะ
ท่านไม่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่าน ไปไม่ ถึงฝันนะคะครับ ถือว่าเป็น
ถือว่าเป็นหน้าตาของคอรมอลชุดนี้แล้วกันนะฮะ

คนก็มีคำถามแล้วว่าทำไมถึงมันไม่เหมือนกัน
คือเอาจริงนะตั้งแต่ตอนแรกที่โดนถอดยศใช่ไหม
ถอดยศแล้วก็ได้คืนยศกลับมาใหม่
อันนั้นทุกคนก็เริ่มมีความเอ๊ะอยู่บ้างแล้ว

ถึงขั้นต้องโทษโดนและโดนตัดสินเลย
ไม่เป็นไรท่านบอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน